คุณผู้ชมคะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในโรงเรียนที่เกี่ยวกับครูนะคะ
ครูในการลงโทษเด็กรุนแรงเกินกว่าเหตุ
ที่ผ่านมาเนี่ยข่าวแบบนี้เราเจอเป็นประจำ

วันนี้ก็มีเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้เกิดขึ้นอีกแล้วค่ะ
แต่ว่าเหตุการณ์ที่จะพาไปดูต่อไปนี้
คุณครูไม่ได้เป็นคนที่ลงมือทำเอง
แต่ว่ายืมมือเพื่อนของเด็กในห้องเป็นคนทำ
ลักษณะเป็นแบบนี้คือให้เพื่อนเนี่ยนะคะ
ยืนเรียงกันสิบคนแล้วไปตบหน้าเพื่อน
คนที่ทำผิดในห้องเรียนด้วยการพูดคุยในห้องเรียน

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นพ่อแม่ผู้ปกครองพอทราบข่าวนี้
รวมตัวกันไปแจ้งความกับตำรวจแล้วนะคะ

ไปดูภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกันก่อนค่ะ
เป็นนาทีที่ผู้ปกครองทราบเรื่องแล้ว
แล้วก็รับไม่ได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
นะคะนี่เป็นนาทีที่ผู้ปกครองนักเรียนชั้นป สอง โรงเรียนแห่งหนึ่งสุดทนค่ะ
ชี้หน้าต่อว่าครูสอนภาษาไทยชั้นป สองโรงเรียนแห่งหนึ่งในอำเภอจะนะจังหวัดสงขลา
หลังจากที่ตำรวจเรียกสองฝ่ายมาไกล่เกลี่ยกันที่สถานีตำรวจสภ.จะนะนะคะ
กรณีที่ครูสอนภาษาไทยคนนี้ค่ะ ลงโทษนักเรียนที่พูดคุยที่คุยกันในห้องเรียนนะคะ
ด้วยการให้เพื่อนร่วมห้องทั้งหมดต่อแถวแล้วก็ไปตบหน้าเพื่อนนักเรียนด้วยกันค่ะ
คุณผู้ชมคะเรื่องนี้เปิดเผยจากผู้ปกครองคนหนึ่งที่เขาโพสต์ เฟซบุ๊ก เอาไว้
แล้วโชว์ภาพเนี่ยค่ะภาพเมื่อสักครู่ที่เห็นไปเนี่ย
เป็นแก้มของหลานชายของเขา ภาพเมื่อสักครู่นะคะ
มีรอยแดงแดงจากการถูกตบคือแทบไม่น่าเชื่อเลยว่าเด็กเนี่ย
โดนตบถึงร้อยหกสิบครั้งอะคุณ โอ้โห ร้อยหกสิบครั้งนี่จากเพื่อนนักเรียนสิบหกคนนะคะ
คนละสิบครั้งอะค่ะค่ะคือรุมเนี่ยค่ะเนี่ยค่ะ
อันนี้เป็นร่องรอยที่เกิดขึ้นนะคะกับสิ่งที่เด็กได้เจอ
แล้วผู้ปกครองรายนี้เนี่ยนะคะยังระบุข้อความเอาไว้ในโพสต์ของเขาด้วย
ที่ฉันขออ่านให้ฟังนะคะข้อความที่เขาระบุไว้เนี่ยบอกว่า
ครูคนนี้ได้ปลูกฝังวิธีการอัปยศให้แก่เด็กที่เป็นกำลังสำคัญของชาติ
เด็กก็จะจำภาพความรุนแรงแบบนี้ไปใช้ในอนาคตได้พร้อมกับภาพที่เกิดขึ้นเมื่อสักครู่
เมื่อโพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปค่ะผู้ปกครองที่มีลูกเรียนอยู่ชั้นป สองโรงเรียนแห่งนี้
ต่างไปสอบถามกับลูกของตัวเองเลยค่ะว่าเคยถูกทำแบบนี้หรือเปล่า
เคยถูกลักษณะเดียวกันแบบนี้ไหมปรากฏว่ามีเด็กนักเรียนชั้นปสองหลายคนนะคะ
ที่โดนกระทำแบบนี้มาแล้วเนี่ยค่ะครูถามพอถามไปปุ๊บเนี่ย
ที่ยกยกมือเนี่ยคือที่ถูกกระทำนะคะคือน้องเนี่ยถูกทำลักษณะเดียวกัน
เคยถูกเพื่อนตบมาแล้วใช่ค่ะนะคะอ่าผู้ปกครองเนี่ยนะคะ
พอทราบแบบนี้เลยรวมตัวกันไปยื่นหนังสือร้องเรียนไปที่ผู้อำนวยการโรงเรียน
เพื่อให้รับทราบเรื่องนี้และให้มีการลงโทษกับครูผู้ก่อเหตุ
และไปแจ้งความกับตำรวจแล้วนะคะ ผู้สื่อข่าวของเราค่ะ
ยังลงไปพูดคุยไปสอบถามกับผู้ปกครองนักเรียนที่เรียนในชั้นเดียวกันด้วยนะคะ
ไปคุยกับนางสาวธนิษฐาบอกว่าระยะหลังสังเกตพฤติกรรมลูกเปลี่ยนไปนะ
ยังไงคะ เปลี่ยนไปลูกกลายเป็นเด็กเก็บตัว
แม่บอกว่าเมื่อก่อนเนี่ยเคยเข้าหาแม่ เคยมาช่วยขายของที่ร้าน
ค่ะ ก่อนหน้านี้คุณแม่ก็ไม่ทราบหรอกว่าลูกน่ะเป็นอะไรหรือว่าไปเจออะไรมา
แต่หลังจากเห็นโพสต์เมื่อสักครู่นี้เห็นคลิปไปแล้วเนี่ยนะคะ
จากโซเชียลก็เลยไปถามลูกซึ่งลูกยอมรับว่าเคยถูกครูสั่งให้เพื่อนในห้องเนี่ย
ทำโทษด้วยการตบหน้าคนละสามครั้ง จากเด็กในห้องทั้งหมด สามสิบเอ็ด คน
ถึงห้าวันซ้อนนะคะ ห้าวันซ้อนนะคะ อ๋อ
เพราะว่าลูกของเขาเนี่ยพูดเสียงดังในห้องเรียนนะคะแล้วก็ลุกไปหยิบหนังสือโดยพารการ
นะคะ หลังจากทราบเรื่องเนี่ยเธอช็อกมากนะคะ
ฉันอ่านเองดิฉันก็ช็อกเหมือนกันที่มีคนทำแบบนี้กับลูกของเขานะคะ
แล้วก็เป็นสาเหตุที่ทำให้ลูกเนี่ยหลังไม่อยากมาโรงเรียนเลย
คือลักษณะนอกจากความเจ็บที่น้องจะโดนตบจากเพื่อนหลายๆคนคนละ สามครั้ง ค่ะ
เป็นอย่างน้อยเนี่ยนะคะสามครั้งแล้วเนี่ย
ดิฉันมองว่าเรื่องของความอาย น้องอายนะ อืม ค่ะ
อายที่เพื่อนเนี่ยมารุมตบตัวเองแล้วเด็กลักษณะนี้
วัยประมาณเนี้ยจะล้อกัน ใช่ อ่าแล้วเป็นเป็นเป็นอะไรที่ฝังใจเด็กด้วยนะคะ
กับสิ่งที่เขาได้รับ ขณะที่นายศักธนันค่ะศักธนัทนะคะ
เป็นตัวแทนของผู้ปกครองเนี่ยเปิดเผยนะคะว่าล่าสุดเนี่ย
ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านนาเนี่ยออกมาขอโทษผู้ปกครองแล้วนะคะ
และจะมีการนัดพูดคุยกันอีกครั้งในวันที่สองเมษายน
แต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ยทางโรงเรียนเองก็ยังไม่ได้มีการดำเนินการใดกับครูคนนี้
ส่วนความคืบหน้าทางคดีผู้ปกครองเนี่ยค่อนข้างผิดหวังเพราะว่าตำรวจให้ผู้ปกครองไกล่เกลี่ยกับผู้ผู้ก่อเหตุ
ทั้งที่ผู้ปกครองหวังจะพึ่งตำรวจให้เรียกตัวมาสอบสวนแต่ว่าฝ่ายผู้ปกครองยืนยันนะคะ
ว่าจะปกป้องสิทธิ์แล้วก็ปกป้องเด็กๆให้พ้นจากความรุนแรงนะคะอะเดี๋ยวเราตามกันต่อนะคะ
ว่าเรื่องนี้เนี่ยจะมีการพูดคุยแล้วก็คุยกันยังไงตกลงกันยังไงนะ